ขอบคุณวงจรปิดครับเพราะว่าจับภาพทุกวินาทีของเหตุการณ์
รุมหนึ่งกลางร้านหมูกระทะ ดูภาพเหตุการณ์ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคุณขวัญดูสิครับ คือลุมตีกันจนหนำใจอะ โอ้ทำไมอะ
เนี่ยจนคนเจ็บเนี่ยล้มจากเก้าอี้ลงไปกองบนพื้นเสร็จปั๊บโอ้โหตีไม่ยั้งเลยฮะ
หมวกกันน็อกด้วยนะตีเสร็จปั๊บพอเห็นเขานิ่งปั๊บ
โอ้โหแล้วก็พากันเดินหนีไปเลยครับ ตำรวจกำลังเร่งตามตัวนะฮะ
ค่ะ คุณตำรวจต้องจับให้ได้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งเป็นร้านแบบบุฟเฟ่
ค่ะ ริมถนนสายพานทองบ้านเก่าอำเภอพานทองที่ชลบุรี
ผู้ชายสองคนนี้สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าสวมเสื้อคลุมแขนยาวครับ
คนหนึ่งสีแดงอีกคนหนึ่งสีออกสว่างสว่างจะขาวหรือเขียวหรือเหลือง
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติมครับเขาเดินมาในร้านแล้วเอาขวดไปตีหนุ่มโรงงาน
ก็คือคนเจ็บตอนนั้นเขานั่งอยู่บริเวณหน้าร้านนี่แหละฮะ
แล้วรุมกระทืบจนคนเจ็บหมดสติเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ตีหนึ่งกว่า
นี่ครับสภาพคนเจ็บน่วมเลยฮะคุณขวัญคุณผู้ชม

ตำรวจไปตรวจสอบครับคนที่บาดเจ็บชื่อว่าคุณภัยรัฐนามสกุลรูปหล่อฮะ
ตอนนี้เสียโฉมแล้วครับอายุสามสิบเอ็ดปีหัวแตกใบหน้าปูดบวม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดูแลรักษาตัวที่โรงพยาบาลเดี๋ยวยังต้องรอสอบปากคำให้อาการ เขาดีขึ้นก่อนนะฮะ ค่ะ
แล้วคุณดูนอกจากคราบเลือดแล้วเห็นไหมครับเศษแก้วขวดแก้วแตกระจายเต็มพื้น
พนักงานร้านบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยทางร้านเขามีการจัดเลี้ยงงานปีใหม่
มีบริษัทแห่งหนึ่งเขาก็พาพนักงานมาร่วมงานมีประมาณสักสี่สิบคน
ร้านก็เลยจัดโซนหน้าร้านให้ระหว่างที่เขาดื่มกินสังสรรค์กันเนี่ย
พนักงานในร้านบอกว่าคือคนที่เจ็บ มีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนที่ทำงานมาแล้วรอบหนึ่ง

ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าต้องตรวจสอบ
ร้านปิดประมาณสักเที่ยงคืนสี่สิบ
แต่ทีนี้เนี่ยคนเขายังสนุกกันอยู่ไงร้านก็เลยอะโอเค
ขอปิดไฟนะคุณแต่จะเปิดไฟหน้าร้านเอาไว้
คนเจ็บเขาก็ยังนั่งอยู่บนโต๊ะตรงนั้น

หนึ่งชั่วโมงถัดมาก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนตามคลิปเหตุการณ์
ภาพวงจรปิดจับภาพนี้เอาไว้ได้นั่นแหละครับ
ในขณะเดียวกันครับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าเพิ่มเติม
บอกว่าผู้ชายสองคนใส่หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นแบบแต่งซิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ

ขี่ไปจอดหน้าร้านแล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
จากนั้นเกิดเหตุชุลมุนครับรุมตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับ
เอาขวดที่วางบนโต๊ะนั่นแหละมาเป็นอาวุธ
ตอนนี้นะฮะตำรวจรอคนเจ็บอาการดีขึ้น

ถ้ามีประเด็นคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไป
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้เนอะ สองรุมหนึ่งด้วย
เรียกว่ารุมกระทืบเลยนะแบบนี้